อยากฝากถึงว่า น้องทำกับพี่ได้ยังไงอะ
พี่ไม่เคยด่าไม่เคยทำอะไรเลยนะ
ให้ลูกมาเลี้ยงแบบสงสารมากอะ
ไม่มีใครดูลูกไม่เคยจะด่าว่าอะไรเลย
ปล่อยให้ดูแลร้านแล้วมาทำแบบ
เอาจนเจ๊งเอาจนล้มละลายเลยเหรอ
ทำไมน้องถึงทำแบบนี้อะ
ช่วงนี้ยังไม่จ้าง

ตรงนี้พี่ดีกว่าเขามีแบบแบบนี้

ทั้งทางที่เราคุยพี่คุยภาระหนี้สินว่าทำไมพี่ไม่มี
เงินจ่ายค่าของทุกวันทุกวันเงินทำไมพี่จับได้แค่วัน
ละไม่กี่พัน เงินมันหายไปไหนน้องก็บอกว่าขายไม่ดี
อย่างนั้นอย่างนี้พี่ก็เชื่อ เวลาสั่งของให้พี่ให้พี่ไปซื้อ
ของอะพี่ไปซื้อเข้าร้านเข้าร้านอะแล้วน้องไม่คิดเหรอ
พี่ต้องไปหาเงินไปกู้หนี้เข้ามา ไปรบกวนพี่สาวไป
ให้พ่อแม่ช่วยอะน้องไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าพี่จะติดหนี้
ขนาดเนี้ยตอนที่โดนจับไม่ไม่มีการขอโทษมาเลยค่ะ
แต่เมื่อวันที่ สามเขาทักมาเขาบอกว่า ขอโทษ ที่
เจ้าของร้านเขาเสียใจแล้วเขารู้สึกผิด เขาหน้า อืม
มืดตามัว ใช่ หน้ามืดตามัวที่ทำลงไป บอกว่าหน้ามืด

อย่างเงี้ยค่ะเราก็ว่าถ่ายหน้ามืดตามมัวอะไรเป็นปี
ปีครึ่งอ่ะค่ะอืม

โปรดติดตามตอนต่อไป